คุณผู้ชมคะเห็นด้านหลังของเราเนี่ยพาดหัว
ผัวเดินลงน้ำยังศูนย์หาย
เมียอุ้มลูกเจ็ดเดือนเนี่ยนะคะเกือบจะตามไปด้วย
เหตุการณ์นี้ต้องไปตรวจสอบนะว่าท้ายที่สุด

หรือพยายามจะฆ่าตัวตาย
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นนะคะที่สุราธานี
พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบตรงริมคลองตาปี
อยู่ในซอยพาณิชย์เขตเทศบาลนครสุราธานีค่ะ
นี่ช่วงค่ำเลยนะทีมกู้ภัยกุศลศรัทธาสุรธานี
แล้วก็นักประดาน้ำไปพยายามที่จะค้นหาร่าง
ของนายพรพิรมแซ่จืออายุสามสิบหกปี
ซึ่งเดินลงไปในน้ำตรงนี้แล้วก็หายไปค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะทางภรรยาเนี่ยคือนางสาววันวิสายิ้มย่อง
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวานนี้สามีชวนเธอออกมาเดินเล่น
ริมคลองตรงนี้แล้วก็อุ้มลูกชาย

แต่พอมาถึงตรงนี้ไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยนะ
สามีเนี่ยเดินลงไปในน้ำแล้วตอนที่เดินลงไปในน้ำ
ยังหันมาชวนเธอบอกว่าลงไปด้วยกันไหม
แต่ตัวเธอตอนนั้นอุ้มลูกชายเจ็ดเดือนอยู่ไง

ผ่านไปแป๊บนึงเธอก็เห็นว่าเอ๊ะ
ทำไมสามีเธอยังไม่ขึ้นมาสักทีนึง

ตอนตะโกนเรียกสามีเนี่ยไม่มีเสียงตอบรับนะ
แล้วเธอก็เลยเริ่มไม่สบายใจแล้ว
ไปบอกคนขับเรือหางยาวให้ช่วยตามหาสามีหน่อย
เพราะว่าเดินลงไปในน้ำเนี่ยตามหาไม่เจอนะ
ทีนี้ร้อนใจแล้วค่ะเลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ

ก่อนหน้านี้มันมีลางอะไรบอกไหม
หรือว่าเราเห็นสัญญาณอะไรของสามีไหม
คือทางภรรยาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกัน

แล้วพอมาปรับความเข้าใจกันมาดีกันเสร็จแล้วนะนะ
เธอสังเกตว่าสามีนอนร้องไห้
เธอก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอะไร

สามีบอกแค่ว่าอยู่ไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้
โอ้ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะมีความเครียดอยู่ด้วยหรือเปล่า
เลยตัดสินใจมาเดินลงน้ำ
และที่ชวนเธอกับลูกจะลงน้ำด้วยหมายความว่ายังไง
ใช่ค่ะคือจะให้ตายกันทั้งครอบครัวเลยหรือเปล่า
ทีนี้ใช้เวลาในการค้นหาเนี่ยนะคะสามชั่วโมงกว่า
กู้ภัยก็ยุติภารกิจเพราะว่ากระแสน้ำตรงนั้นมันเชี่ยวมาก
แล้วมันยังมีอุปสรรคเรื่องดินโครนยังมีกิ่งไม้ใต้น้ำด้วย
หลังจากที่ยุติการค้นหาเมื่อคืนแล้ว
เมื่อเช้าค่ะทางตัวภรรยาของผู้สูญหายแล้วก็ครอบครัว
เดินทางมาจากกาญจนดิตมาจุดตรงนี้
แล้วก็หากันตรงป่าตรงริมตลิ่งแม่น้ำ
ระหว่างที่รอชุดประดาน้ำเนี่ยนะคะมาค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
โดยภรรยาของผู้สูญหายบอกว่าตอนนี้ครอบครัวพยายามคิดในทางที่ดีนะ
ว่าสามีขึ้นมาจากน้ำได้แล้ว
แล้วตอนนี้สามีอาจจะไปพักอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
เมื่อคืนตัวเธอก็พยายามที่จะติดต่อเพื่อนสามี
แต่ว่าทุกคนที่เธอติดต่อไปนะ
เพื่อนสามีบอกตรงกันเลยว่าติดต่อสามีเธอไม่ได้

เขาคงขึ้นจากน้ำไป ไปที่ไหนสักแห่ง
แต่ก็พยายามไล่ห้าใช่ไหมคะ
แต่ก็ไม่มีไม่มีข้าวอย่างนี้ค่ะ
น้องถ้าเกิดว่าเป็นแรงจูงใจที่จะทำให้เขาแบบคิดฆ่าตัวตาย
เดินลงน้ำฆ่าตัวตายเนี่ยค่ะตอนนี้เราพอจะมองย้อนกลับไปได้หรือยังอะ

เขาเครียดเขาไม่พูดอะไรกับใครเลย

แต่เขาไม่พูดเขาไม่พูดอะไรเขา
เขาเก็บอยู่แต่คนเดียว
ไม่ยอมบอกเลยว่าเป็นอะไรนอนร้องไห้นะคะ
แล้วเมื่อเช้าก่อนที่เธอจะมาดูตรงนี้
เธอก็เอาลูกเล็กกับลูกชายเจ็ดเดือนไปฝากไว้กับแม่ก่อน

ขี่หาบริเวณใกล้เคียงตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
คือคิดว่าสามีน่ะน่าจะยังไม่ได้ฆ่าตัวตาย
แต่เอ๊ะตอนนี้ยังไม่เจอเบาะแสของสามีเลย

ชุดประดาน้ำกำลังค้นหาอยู่นะคะ
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบนะคะ